วันนี้อังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันเขมสรหนูขาว
ดำเนินรายการร่วมกับคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์อย่างที่ขึ้นต้นรายการนะคะ
คืนนี้เราจะให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการล่าตัวบุคคลที่ถือว่าอันตรายที่สุดตอนนี้
ฉายาคือคิดเดอริปเปอร์เมืองไทยฆาตกรต่อเนื่อง
อ่าก็บางคนก็บอกว่าอย่าไปเรียกอย่างนั้นเลยนะฮะ
ดูจะ ยกย่องมันเกินไปคนนี้มันโหดเหลือเกินเรียกไอ้คิดนี่แหละ
สมคิดพุ่มพวงเนี่ยนะครับ แต่ The Ripper ก็ไม่ใช่คำยกย่อง
เพราะแจ็คเดอริปเปอร์ก็เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ถูกประนามเหมือนกัน
ตอนนี้ยังตามหาตัวอยู่นะครับท่านผู้ชมครับข่าวอื่นวันนี้เดี๋ยวเรามีหมดนะครับ
แต่ว่าเอาเรื่องนี้ก่อนนะฮะนี่คือผู้ต้องหาที่กำลังต้องการตัวที่สุด
ถ้าท่านพบเห็นท่านต้องแจ้งตำรวจทันทีนะครับ
นายสมคิดพุ่มพวงปัจจุบันอายุ ห้าสิบห้าปีนะครับ
ก็ทราบข่าวกันมาอยู่แล้วว่าเคยก่อคดีเอาไว้ฆาตกรต่อเนื่องห้าศพ
เมื่อปีสองห้าสี่แปดถูกจับถูกจำคุกได้ลดโทษออกมาเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วมาฆ่าศพที่หกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นะฮะใช่ค่ะ
เป็นผู้หญิงอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับนางรัศมีมุริจันทร์ชื่อเล่นชื่อไฟล์
อายุห้าสิบเอ็ดปีนะฮะเขาเสียชีวิตอยู่ที่บ้านที่อำเภอกระนวลนะครับ
ตอนนี้เนี่ย กำลังตามหาตัวกันอยู่ว่านายสมคิดหลังจากก่อเหตุแล้ว หลบหนีไปไหน
ยังจับตัวไม่ได้ค่ะตำรวจออกหมายจับนะคะตำรวจบอกเลยว่าใครมีเบาะแสแจ้งไปได้
จุดสังเกตของนายสมคิดคนนี้ก็คือจะมีรอยบากที่คิ้ว มีรอยบากที่คิ้ว
ฝั่งตรงนี้นะคะ ตามภาพนี้ ห้าหมื่นบาท อ่าก็ รางวัลนำจับนะฮะ
บาทนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไล่เรียงให้นะครับ
ความคืบหน้าของคดีนะครับ นายสมคิดพุ่มพวงเนี่ย
ก่อนหน้านี้เป็นใครอยู่ที่ไหนอย่างไรพฤติกรรมในการก่อเหตุ
โหดร้ายอะไรยังไงบ้าง นะครับ เราไปตามมาเจอเยอะนะ ค่ะ
ญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่ง ญาติพี่น้องของคนที่เคยตกเป็นเหยื่อ
ห้าศพของนายสมคิด อืม ไปเจอบางคนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหเพิ่งรู้ข่าว
ค่ะคิดว่ายังอยู่ในคุกอืมอันนี้ออกมาอีกแล้วเหรอ
แล้วมาฆ่าศพที่หกอีก ใช่ประเด็นที่ออกมาจากคุกแบบ
ค่อนข้างจะเร็วอะค่ะใช้เวลาอยู่ในเรือนจำสิบสามสิบสี่ปีเนี่ย
เป็นประเด็นที่ตลอดทั้งวันวันนี้ครับคนที่ดูข่าวเนี้ย
โพสต์เรื่องนี้ในโลกโซเชียลเยอะมากนะคะ
มันเกิดคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการจำคุกเรื่องของการลดโทษ
เรื่องของการพิจารณาลดโทษคนที่ก่อคดีอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
วันนี้เรามีข้อมูลเรื่องนี้แล้วก็มีคำตอบให้ด้วย
ถามท่านผู้ชมชวนคุยไว้ล่วงหน้าก็ได้นะฮะ
ระหว่างทางนี้นะครับท่านคงติดตามกับเรากันยาวนะครับ
วันนี้รัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าเดี๋ยวจะมีเพลงให้ฟังนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
แต่ว่าบอกไว้ก่อนท่านจะได้แสดงความเห็นเข้ามา
เดี๋ยวติดกำไรอีเอ็มค่ะกำไรอิเล็กทรอนิกส์ในการติดตามตัวเนี่ย
ติดแบบตลอดชีวิตอ่าท่านท่านคิดว่าโอเคไหม ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีการพิจารณาปรับปรุงเงื่อนไขในการลดโทษด้วยนะคะ
จะดูในส่วนของพฤติกรรมในการก่อเหตุดูในส่วนของโทษจำคุก
ดูในส่วนของอายุของผู้ต้องหาด้วยจะมีการปรับปรุงตรงนี้เป็นแนวคิดที่กำลังจะปรับ
ได้รับมาจากตำรวจค่ะนะครับอยู่ในมือผมเนี่ยนะฮะ คือการแกะรอยสมคิดพุ่มพวง
ฆาตกรที่มาฆ่าศพที่หกเนี่ยนะหลังจ่อเหตุที่ขอนแก่นแล้วเนี่ยนายสมคิตทิ้งโทรศัพท์มือถือเอาไว้
ตำรวจบอกว่านี่คือวิธีการในการเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าหน้าที่แล้วก็หนีไป
เพราะว่าพอรู้ว่าทิ้งโทรศัพท์มือถือของตัวเองเอาไว้โดยไม่สนใจเลยจะไปตรวจสอบข้อมูลอะไรยังไงเชิญเลย
ระหว่างนี้เขาก็จะหนีไปนู่นไปนี่นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มาเนี่ยฮะนี่เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะ ซึ่งจะมีบุคคลต่างๆอยู่ในแผนผังการใช้โทรศัพท์มือถือ
ของนายสมคิดพุ่มพวง นะฮะ ติดต่อหลายคนนะครับและ หนึ่งในนั้นคือนางสาวรัศมีมุลิจันทร์ ใช่ ค่ะ
หรือไฟล์ศพที่หกที่นายสมคิตฆ่าเขาแล้วพบศพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
มีผู้หญิงอีกคนนึงที่มีการโทรเข้าโทรออกก็พอๆกับ รัศมี ค่ะ
ชื่อว่านางสุมาลี
เพชรัตน์คนนี้เขาเป็นคนชายภูมิ
ตอนนี้ตำรวจ นำตัวมาสอบสวนอยู่ ไม่ได้หมายความว่าเธอผิดไม่ผิด
รู้เห็นเป็นใจอะไรยังไงนะฮะต้องการข้อมูล ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นายสมคิตออกมาจากคุกแล้วก็โทรหาเยอะเหลือเกินเนี่ย
ครั้งเนี่ยฮะข้อมูลการใช้โทรศัพท์ในช่วงนี้เองนะฮะ
แต่นี่คือข้อมูลที่เราได้มานะครับ
และ มีภาพล่าสุด ของนายสมคิดปรากฏมาณขณะนี้นะครับ
นี่คือที่มหาสรคาม ค่ะ
จากขอนแก่นที่ก่อเหตุวันนั้นแล้วเนี่ยที่คาดว่าปีนออกหลังบ้านของผู้ตายเนี่ย
เส้นทางป่ารกทึบ ชาวบ้านบอกว่ามันมุ่งไปบขศขอนแก่นได้
ใช่ค่ะคือหลังจากก่อเหตุเนี่ยนายสมคิดปีนออกไปทางข้างบ้านของบ้านผู้ตายนะคะ
ปีนรั้วบ้านออกไปทางเส้นทางป่าย่าแล้วก็ทะลุไปที่ตลาดบขศค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นขนส่งสาธารณะที่ใกล้ที่สุดกับบ้านหลังที่พบศพของไฟล์นะคะ
แล้วก็มีเจ้าของบ้านที่เขาอยู่ที่ป่าอ้อยตรงนั้นเห็นนายสมคิตเป็นคนสุดท้ายที่ป่าอ้อยด้วย
แล้วก็มีภาพเนี้ยค่ะปรากฏออกมา ไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนยังไงต่ออะ
แต่ว่าวันนี้ที่เห็นคือคนนี้คาดว่าคือนายสมคิตอยู่ที่ขนส่งมหาสรคาม
และอีกภาพหนึ่งหลังจากนั้นครับ ไปโผล่ที่สถานีขนส่งที่ร้อยเอ็ด อืม อ่าอ่านี่
เดี๋ยวดูที่ร้อยเอ็ดอันนี้ยังมหาสารคามอยู่ดูอีกภาพหนึ่ง ที่ร้อยเอ็ดนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีให้ดู
แต่เอาเป็นว่าวันนี้มีภาพของนายสมคิตปรากฏที่สถานีขนส่งมาสองที่
ที่มหาสรคามและที่ร้อยเอ็ดซึ่งคาดว่า จุดสุดท้ายของนายสมคิดณขณะนี้ก็คืออยู่ที่ร้อยเอ็ด
แต่จะไปไหนต่อนี่แหละจะไปไหนต่อนะดูจากแผนที่ทางภาคอีสานจากร้อย
แล้วก็ออกไปได้อีกเยอะนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีประชาชนที่แจ้งเบาะแส
เขาโพสต์ตั้งแต่ต้นเลยนับตั้งแต่เป็นข่าวคือโพสต์เตือนภัย
ว่าถ้าเจอนายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องให้รีบแจ้งทันที
แล้วก็บอกว่าจุดสังเกตคือที่คิ้วซ้ายอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ามีรอยบาก
แล้วคนที่เขาติดตามข่าวเขาให้เบาะแสไปเยอะมากนะคะ
จริงแล้วไล่เรียงการแกะรอยของนายสมคิตเนี่ย
คือตำรวจบอกว่าตำรวจไปถึงบ้านของแฟนเก่าของนายสมคิต
อยู่ที่จังหวัดชายภูมิบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่นายสมคิต
ถูกจับกลุ่มตั้งแต่ก่อคดีในปี สองพันห้าร้อย
บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่กองปราบบุกไป
นายสมคิตอยู่กับแฟนที่บ้านหลังนี้ที่ชัยภูมิ
แล้วก็จับแล้วก็ติดคุกตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
ตำรวจย้อนไปอีกรอบหนึ่งก็เพราะว่า
มีคนเห็นคนหน้าคล้ายนายสมคิตไปที่บ้านหลังนั้น
เมื่อวันที่สิบสี่ธันวาคมคือก่อนที่จะไปพบศพนางรัศมี
หรือว่าไฟล์ที่เสียชีวิตอยู่ที่บ้านที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
อันนี้คือจุดแรกที่ตำรวจแกะรอยไปนะคะตำรวจไปเลย
อกจากนั้นนะคะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกก็คือมีคนพบเห็น
ก็คือเส้นทางการหลบหนีจากบ้านที่ก่อเหตุ
ปีนรั้วออกข้างบ้านเดินทะลุไปตลาดบขศ.
ไปที่ขนส่งที่ใกล้ที่สุดก็เลยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้
อกจากนี้ค่ะมีผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ชื่อว่าเวย์ครับ
เขาโพสต์ข้อความบอกว่านั่งอยู่ข้างกันเลย
ที่หนองประจักษ์เมื่อวานนี้คนนี้เลย
คือบอกว่าเจอคนที่หน้าคล้ายนายสมคิตอยู่ข้างเลย
นอกจากนี้นะคะ มีคนบอกว่า
เห็นนายสมคิตเนี่ยปลอมตัวเป็นพระ
มีเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าไอริสค่ะ
เขาบอกว่าช่วงแปดโมงนิดเพื่อนหนูเจอที่สี่แยกแถวแถวตลาดโพชัย
เขาโบกรถเพื่อนหนูไปส่งแถวแถวหน้าบิ๊กซี
แต่งตัวเป็นพระ มีรอยที่คิ้วแบบที่ตำรวจเตือนเลย
เขาบอกว่าให้ไปส่งหลวงพี่หน่อย

ดังนั้นจากข้อมูลที่คนบอกว่า
พบเบาะแสของนายสมคิตเนี่ยปลอมตัวเป็นพระ

ทีมข่าวของเราก็เลยทำภาพให้ค่ะว่า
ถ้านายสมคิตปลอมตัวเป็นพระจริง
หน้าตาจะเป็นยังไง
จะได้ระแวดระวังแล้วก็จะได้แจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่
ภาพซ้ายมือก็คือภาพของสมคิดนะคะ
สมคิดพุ่มพวงเราทำเป็นภาพกราฟิก
เพราะคาดว่าถ้าปลอมตัวเป็นพระโกนผมโกนผมโกนคิ้วอะ

อย่างที่ตำรวจบอกจุดสังเกตก็คือรอยบากที่คิ้วด้านซ้าย
แล้วก็หน้าตาเนี่ยจะออกแขกหน่อย
คือถ้าดูแล้วเนี่ย ก็คงไม่ใช่แล้วล่ะในตอนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าเบาะแสที่คนบอกมาเนี่ยนะฮะอ่า
บอกว่าพบปลอมตัวเป็นพระเนี่ยอยู่ที่กุมภาวะปีอุดรธานีก็มี
ตลาดโพชัยหนองคายก็มีนะครับ
แต่วันนี้เราไปเจอภาพล่าสุดก็คืออยู่ที่ขนส่งที่มหาสรคามกับที่ร้อยเอ็ดนะครับ
นี่ฮะนี่คือที่ร้อยเอ็ด

คือตำรวจบอกว่าอันนี้ตำรวจยังไม่ฟันทงนะว่าใช่นายสมคิดจริงหรือเปล่า
จะเห็นภาพนี่แหละค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่เมื่อวานนี้วันจันทร์ที่สิบหกธันวาคมนะคะภาพนี้
เป็นภาพวันจันทร์ช่วงสายตอนที่ยังไม่ออกข่าวว่านายสมคิดก่อเหตุฆ่านางรัศมีอะค่ะ
ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นใส่ผ้าใบสะพายเป้ที่หลังอันนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ยืนยันว่าใช่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าภาพขวาคือร้อยเอ็ดภาพซ้ายคือมหาสารคาม
เอาเป็นว่าณขณะนี้นายคนนี้คือบุคคลตามหมายจับนะครับ
นายสมคิดพุ่มพวงวัยห้าสิบห้าปีผู้ต้องหาในคดีล่าสุด
คือคดีฆาตกรรม นางรัศมีมุริจันทร์หรือไฟล์อายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
ก่อเหตุเอาไว้มีผู้ไปพบศพก็คือช่วงวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับ
ที่บ้านของนางรัศมีในอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ภาพจริงภาพปลอมปรากฏตัวที่ไหนอย่างไรปรากฏจริงหรือไม่อย่างไร
กองปราบทั้งตำรวจที่ขอนแก่นนะครับตำรวจที่พื้นที่ใกล้เคียงนะฮะ
กองบัญชาการภาคตอนนี้กำลังตามตัวอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ดูเบาะแสล่าสุดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มานะฮะคือเรื่องของโทรศัพท์มือถือ
หมายเลขของนายสมคิดพุ่มพวงที่ทิ้งเอาไว้ในที่เกิดเหตุ
หลังจากลงมือฆ่านางรัศมีนะครับ ด้วยลักษณะที่เหมือนกับเคยก่อเหตุ
คดีฆ่าห้าศพเอาไว้เมื่อปีสองห้าสี่แปดเนี่ยนะฮะ หมายเลขโทรศัพท์ ที่นายสมคิดใช้เนี่ยนะฮะแล้วตำรวจเอาไปแกะรอยนะครับ
เมื่อตรวจสอบดูนะครับท่านผู้ชมครับ พบว่านายสมคิด กับคนรอบข้าง ที่โทรไปหานะด้วยเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยศูนย์ หก สี่ เจ็ด เก้า หนึ่งเนี่ย
คุยกับบุคคลเหล่านั้นอย่างต่อเนื่อง แต่จะมีผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อนางสุมาลีเพชรรัตน์ชาวอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ
คนนี้ โทรเข้าโทรออกกันเยอะที่สุดนะครับคนอื่นก็เดี๋ยวไล่เรียงให้นะครับ แต่ว่าคนนี้ สุมาลีเนี่ย มีสองเบอร์ด้วยนะฮะที่ใช้นะครับ
สำหรับสุมาลีที่ติดต่อกับนายสมคิดหรือจะสมคิดติดต่อกับสุมาลีรวมแล้วทั้งหมดสี่สิบสามครั้ง แต่จะเรื่องอะไรยังไง ค่ะ
ตำรวจตอนนี้ได้เชิญตัวนางสุมาลีมาให้ข้อมูลแล้วนะครับนอกจากนี้ยังมีอีกคนหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ ชื่อว่า รุ่งโรจน์นะฮะ
ชาวอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะฮะแต่ว่าครั้งเดียวนะครับอ่าโทรไปครั้งเดียวเมื่อวันที่สองเดือนสิบเอ็ด
นาฬิกาสิบห้านาทีนะทีมข่าวของเราโทรไปหาคุณรุ่งโรจน์แล้ว ค่ะ
เขารับสาย เขาบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าใคร ค่ะ คือไอ้เบอร์เนี้ยโทรมา
แต่เขาไม่ได้รับหรือเขาตัดสายทิ้งก็ไม่รู้
คือเขาไม่รู้ว่าเขาทำธุรกิจอะไรนะคุณผู้ชมคุณเขียนมาสอน
แต่เขาบอกกับผู้สื่อข่าวของเราที่โทรไปเนี่ยบอกว่า
โอ้โหวันหนึ่งเนี่ยโทรศัพท์เขาเนี่ยเข้าแบบเป็นสี่สิบห้าสิบสายอะ
ถ้าโทรมาแล้วไม่ใช่เบอร์ที่เขารู้จักไม่ได้ไม่ใช่เบอร์ที่เขาเมมไว้
เขาตัดสายทิ้งก็เลยไม่รู้ว่าอาจจะโทรผิดหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
มีอีกเบอร์หนึ่งนะครับอันนี้นายสมคิต โทรหาเยอะอยู่พอสมควรนะฮะ
ชื่อว่านายอำนาจ เป็นชาวอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิที่อยู่เดียวกับนางสุมาลีเลยนะครับ
โดยนายสมคิตโทรหาหนึ่งครั้งนายอำนาจโทรหาหนึ่งครั้ง
หรืออาจจะสองครั้งเท่าที่ตรวจสอบได้ณขณะนี้นะตามตามที่ปรากฏณขณะนี้นะครับ
ส่วนใหญ่นะครับการสนทนาตำรวจได้สอบถามแล้ว
นายสมคิต คือไปหลอกเอาเหรียญสะสมของนายอำนาจเอาไปขายได้เงินไปเจ็ดหมื่นนะ
แล้วนายอำนาจเขาเป็นญาติญาติกับนางสุมาลีนะครับอ่า
ก็ยังมีเรื่องที่นายสมคิตหลอกให้นางสุมาลีซื้อมอเตอร์ไซค์ให้อันนี้ก็มีนะครับ
แล้วที่ผ่านมานายสมคิตโทรหาสุมาลีเนี่ยมากสุดตั้งแต่ช่วงพฤศจิกายนถึงสิบสี่ธันวาคมนะฮะสี่สิบสาม
ครั้งนะครับมีสองเบอร์นะครับ
ส่วนสุมาลีโทรกลับมาหาสมคิตสิบสามครั้งในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ
นี่นะฮะ ถ้า วันเวลารายการโทรสีน้ำเงินเนี่ยคือสมคิดโทรหาสุมาลี
ถ้าฝั่งสีเขียวสุมาลีโทรหาสมคิด และ หมายเลขโทรศัพท์ของนายสมคิดพุ่มพวงที่ติดต่อกับอีกคนนึงก็คือ
นางรัศมี มุริจันทร์ ผู้ที่พบเป็นศพที่บ้านพักที่อำเภอกระนวน
เนี่ยฮะที่นายสมคิตมาอยู่กับเขาสักพักนึงแล้ว ผู้ตายก็บอกกับเพื่อนบ้านบอกกับชาวบ้านว่าเออเนี่ยคือแฟนใหม่
มีแผนจะแต่งงงแต่งงานเนี่ยไปรับไปส่งที่ทำงานสุดท้ายแล้วเป็นศพอยู่ที่บ้านนะครับจากการตรวจสอบของตำรวจนะครับพบว่าก่อนที่
นางรัศมีจะเสียชีวิตนายสมคิดโทรติดต่อตลอดทั้งเดือนธันวาคมรวมแล้วสี่สิบสองครั้ง ส่วนนางรัศมีโทรกลับมาสิบครั้ง
ซึ่งช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่นายสมคิตเขาก็พยายามมาติดต่อนะมายุ่งเกี่ยวมาเกี่ยวพันด้วยเนี่ยนะฮะจนมาอยู่กับเขาที่บ้านนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งหมายเลขนะครับที่นายสมคิดโทรไปเป็นบริษัทลิสซิ่งแห่งหนึ่งอยู่ที่นครราชสีมานะ โทรไปเนี่ยวันเดียวแต่โทรสี่ครั้ง คาดว่าอาจจะพยายามติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของการ
จัดไฟแนนซ์รถหรืออะไรยังไงก็ คงจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเพราะเขาเคยมีประวัติหลอกให้นางสุมาลีซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เนี่ยเนี่ยนะฮะ ส่วนภาพซ้าย นี่คือภาพสุดท้ายที่ผู้ตายคือนางรัศมี กับนายสมคิด เดินทค่ะางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งอาจจะไปเที่ยวกันเนี่ยแต่จะเหมือนที่ชาวบ้านบอกนายสมคิดตอนที่มาอยู่กับนางรัศมี
ที่อำเภอกระนวนที่ขอนแก่นเนี่ย ปิดหน้าปิดตาตลอด ใช่ค่ะเพื่อนที่ทำงานด้วยกันกับผู้ตายกับนางรัศมีก็บอก ว่านายสมคิดเนี่ยไปส่งนางรัศมีที่โรงแรมที่นางรัศมีทำงานทุกวันไปรับไปส่งแต่ทุก ครั้งที่ไปรับไปส่งก็ใส่หมวก ใส่หน้ากากปิดบังใบหน้าก้มหน้าก้มตาไม่สบตาเพื่อนของนางรัศมีเลยครับ ครับ อืม ครับ ครับแล้วหลังก่อเหตุแล้วตำรวจบอกว่า ก็คงจะก่อเหตุมาอย่างโชคโชน นายสมคิดก็ใช้วิธีการทิ้งโทรศัพท์ อืม

ตัวว่าเป็นทนายความรู้จักคนมีชื่อเสียงหลายคน ส่วนจะคุย กันเรื่องอะไรยังไงบ้างเนี่ยท่านฟังดูนะฮะ
ตอนที่เขามาตอนที่เขามาผูกพัวพันกับครอบครัวเราอะเขาบอกไหมว่าเขาคือสมคิดพุ่มพวงที่เป็นแบบผู้ต้องหาคดีอย่างนี้มาก่อน
ชาวบ้านก็บอกว่าเขาก็อ้างตัวว่าเป็นทนายความ

แล้วก็อยากจะแต่งงานกับนางรัศมี
ตอนแรกบอกว่าจะแต่งงานกันวันที่สิบเอ็ดธันวาคม

แต่งวันที่สิบห้าธันวาคมก็แล้วกัน

ไหนบอกว่าจะแต่งงานกันวันที่สิบห้าธันวาคม
แต่กลายเป็นว่าวันที่สิบห้าธันวาคม
เป็นวันที่พบศพนางรัศมี
ถูกฆ่าตายอยู่ที่บ้านนะคะ

ตำรวจยังไม่เจอยังคงไล่ล่าตัวอยู่

คาดว่าจะอยู่เส้นทางไหนอะไรยังไง

ที่บ้านแฟนเก่าของนายสมคิต
ก็คือบ้านของนางสุมาลีนะคะ

ทางเจ้าหน้าที่ทางตำรวจ
ได้กันตัวนางสุมาลีแฟนเก่า

เพื่อสอบปากคำกันตัวเอาไว้ก่อนกันตัวเอาไว้ก่อน
กว่าจะจับนายสมคิดได้นะคะ

น้องสาวของนางสุมาลีค่ะ

นายสมคิตกับนางสุมาลี
เจอกันเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา

ทำทีว่าจะไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็เลยเจอกันที่โรงพยาบาล
แล้วก็เลยรู้จักกันที่นั่น

ตัวนางสุมาลีเพิ่งเลิกกับสามี

แล้วก็อ้างว่าตัวเองมีเงิน

นางสุมาลีพาสมคิดไปที่บ้านนะคะ

แต่ละครั้งที่นายสมคิดไปก็จะโอ้อวด

เดี๋ยวจะให้เงินไปทำธุรกิจนะ
น้องสาวของนางสุมาลีบอกว่า

ไม่เชื่อนายสมคิดตั้งแต่แรก
เพราะเท่าที่สังเกตดูนายสมคิต

แปลกยังไงคุณผู้ชมดูพฤติกรรมเขานะ
ไม่ให้ใครถ่ายบ้านถ่ายรูปเลย

เวลาใครโทรศัพท์มาหานายสมคิต

เดินออกไปคุยโทรศัพท์นอกบ้าน

คือพฤติกรรมแปลกของนายสมคิต

น้องสาวของนางสุมาลีที่เป็นแฟนเก่าของนายสมคิตบอกว่า
นายสมคิตอ้างว่าเป็นทนายความ

ไปทำงานเป็นทนายความที่ไหนเลย

ชอบพูดเรื่องกฎหมายค่ะ

ที่รู้ว่านายสมคิตเป็นทนายความ

นายสมคิตให้คำปรึกษา

จนชาวบ้านในในพื้นที่เนี่ย
คิดว่านายสมคิตเป็นทนายความจริง

เขาสงสัยว่าถ้าเป็นทนายความจริง

หลอกให้พี่สาวเธอดาวน์รถจักรยานยนต์

นี่คือสิ่งที่พฤติกรรมของนายสมคิดที่มันแปลกมาก

ทำเหมือนคนมีกระตังอะไรประมาณเนี้ยอืมใช่

เห็นว่าเขาเข้ามาในช่วงที่เราลำบาก
ใช่เพราะว่าแม่ก็ลำบาก

แปลกคือ

เธอก็เลยบอกว่าพอรู้ว่านายสมคิดเป็นฆาตกรต่อเนื่องทุกคนในครอบครัวตกใจมากนะคะตอนนี้ก็เลยอยู่กันอย่างหวาดระแวงอะค่ะเพราะตำรวจยังจับตัวไม่ได้ทุกคนก็กลัวกลัวว่านายสมคิดจะย้อนกลับไปที่บ้านหลังนี้แต่ตอนนี้ตัวนางสุมาลีแฟนเก่าเนี่ยตำรวจกันตัวเอาไว้แล้วนะคะเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ใครก็กลัวฮะเห็นข่าวนี้โดยเฉพาะรู้ว่ายังจับไม่ได้นะครับ
อย่าลืมนะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะนายสมคิดพุ่มพวงถ้าท่านเห็นนะครับ
กองปราบบอกว่าแจ้งได้เลยนะครับที่หมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าห้าก็ได้เป็นสายด่วนของกองปราบนะฮะ

สัญลักษณ์สำคัญก็คือคิ้วด้านซ้ายจะมีรอยบากนะฮะ
นายสมคิดพุ่มพวงผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆาตกรรมหญิงสาวรายล่าสุดศพที่หกแล้วนะครับ
ความคืบหน้าของคดีนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยวันนี้นะฮะ
ตำรวจที่ขอนแก่นวันนี้ประชุมกันทั้งวันนะฮะ
พลตมตรีพุทธิพงศ์มุสิกุลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
เรียกชุดสืบสวนในการที่จะหาเบาะแสติดตามตัวนายสมคิต
คือท่านภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นเชื่อว่า
นายสมคิตยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ในแถบภาคอีสานแถวนี้นี่แหละ
แต่ว่ายังเปิดเผยอะไรมากไม่ได้นักนะครับเพราะว่ากำลังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวอยู่
กองปราบก็มาช่วยนะครับ แต่วันนี้มีการประสานในพื้นที่
ตำรวจภูทรภาคสี่เนี่ยจากทางชุดสืบนะครับ
บอกว่านายสมคิดพุ่มพวง ผู้ต้องหา ได้ขึ้นรถจากจังหวัดมหาสรคาม
ไปร้อยเอ็ดแล้วมุ่งหน้ายะโสธรเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้ตำรวจแต่ละพื้นที่นะครับ
แล้วก็ชุดสืบสวนด้วยทั้งของภูทรจังหวัดแล้วก็กองปราบ
ลงพื้นที่นะครับไปไล่หาเบาะแสทั้งที่มหาสรคามที่ร้อยเอ็ดและที่ยะโสธร
อันนี้คือที่มหาสรคามนะฮะ คาดว่าน่าจะเป็นนายสมคิต
แต่งกายแบบนี้นะครับเผื่อใครเห็นส่วนที่นี่ร้อยเอ็ด
จะแต่งตัวอีกอย่างหนึ่งแล้วนะ อ่านี่ฮะ ก็ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าอาจจะใช่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าไปดูการแกะรอยเส้นทางการหลบหนีของ
สมคิดพุ่มพวงนะครับจากข้อมูลของชุดสืบสวนนะฮะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปได้ข้อมูลมานะครับ
พบว่าสิบห้าธันวาคมนะฮะคนข้างบ้านของผู้ตายนะครับ
ก็คือบ้านของนางรัศมีที่อำเภอกระนวลที่ขอนแก่นเนี่ย
ได้ยินเสียงนางรัศมีกับนายสมคิตทะเลาะกัน ก็เลยไป ตะโกนเรียกถาม
แต่ก็ไม่มีใคร เปิดบ้านออกมานะ จนต้องขู่ว่าจะแจ้งตำรวจ
นายสมคิตก็ตะโกนออกมาจากบ้านว่านางรัศมีนอนหลับแล้วอย่ามายุ่ง
จากนั้น เมื่อรุ่งเช้าเนี่ยนะฮะแต่ว่าที่บอกว่าหลับแล้วแต่อย่ามายุ่งเนี่ย
แต่รุ่งเช้าเนี่ยชาวบ้าน ได้โทรศัพท์ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตอนประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
แล้วแปดโมงครึ่งตำรวจก็มาเปิดเข้าไปในบ้านก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้
ไม่มีใครอยู่ในบ้านนะครับจากนั้นประมาณเที่ยงเที่ยงเดินมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่คือรุ่งเช้าวันที่สิบหกธันวาคมแล้วก็ต่อมาเที่ยงแล้วนะครับ
มาถามเพื่อนบ้านว่า เห็นไฟล์หรือว่านางรัศมีไหมแต่ไม่มีใครพบ
เพื่อนบ้านเขาก็เริ่มเห็นความผิดปกติก็ไม่ลดความพยายามนะครับ
ช่วยกันตามหาอีกครั้งหนึ่งเมื่อเข้าไปในบ้านก็ไปเจอศพใต้ที่นอน
ตอนประมาณหนึ่งทุ่มนะครับซึ่งชุดสืบสวนเชื่อว่า
หลังจากที่ชาวบ้านเริ่มสงสัยแล้วออกตามหาเยอะขึ้น
ตอนนั้นนายสมคิต เริ่มกลัวไหวตัวก็หลบหนีออกไปทางข้างบ้านของผู้ตาย
โดยเหยียบแกลลอนพลาสติก ปีนออกข้างรั้วสังกษีหนีออกไป
เพราะชาวบ้านดักเอาไว้ทั้งทางเข้าทางออกคือปิดซอยเลยอะนะฮะ
คนร้ายก็ต้องใช้เส้นทางป่าย่าโดยเส้นทางนี้จะทะลุไปยังตลาดบขศได้
เป็นขนส่งสาธารณะที่ใกล้ที่สุด แล้วก็ยังมีเจ้าของบ้านที่อยู่ตรงป่าอ้อย
ที่เห็นนายสมคิตเป็นคนสุดท้ายที่แถวป่าแถวนี้ด้วย
ตรงนี้แหละครับที่ใช้เป็นเส้นทางในการปีนออกจากบ้านผู้ตายแล้วก็หนีไปนะครับ
ข้อมูลจากชุดสืบสวนนะครับพบว่าสาเหตุที่ทำให้ผู้ตายทะเลาะกับนายสมคิต
เพราะผู้ตายเคยเล่าให้เพื่อนบ้านฟังว่าจะแต่งงานวันที่สิบห้าธันวาคมคือวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นวันที่นายสมคิตลงมือก่อเหตุฆ่าผู้ตาย และในคืนก่อนหน้านั้นคือคืนวันที่สิบสี่ธันวาคม
นายสมคิต ขี่จักรยานยนต์ออกไปอ้างว่าจะไปหาญาติเพื่อจะมาสู่ขอผู้ตายวันรุ่งขึ้น
แต่นายสมคิตกลับมาที่บ้านคนเดียวไม่มีญาติมาไม่มีจักรยานยนต์กลับมาด้วย แล้วก็มีเสียงทะเลาะกัน ได้ยินว่าได้ยินเสียงว่าช่วยด้วยช่วยด้วยนี่นะครับ เราก็เลยแบบว่า ไป เอื้อนไปเอื้อนถามว่ามีหยัง คือห้องใช่ไหมครับ ก็บ่มีคนปาก วันนี้เราเลยเอะใจเราเลยแต่ว่าคันจะไป
จากคำบอกเล่าของชาวบ้านนะฮะที่ตำรวจชุดสืบสวนก็ได้ข้อมูลมาอย่างนี้
คุณภูริพัฒน์ลงพื้นที่ไปก็ได้ข้อมูลเหมือนกันนะฮะ แต่ว่า ศพของนางรัศมีวันนี้เขาก็ ชาปนกิจแล้วนะฮะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะครอบครัวของนางรัศมีผู้ตายเนี่ยค่ะเขาไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณก่อนค่ะ
นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะนำเสื้อผ้าของใช้มาสวดเชิญดวงวิญญาณของนางรัศมีให้ไปสู่สุขติ
ไม่ต้องทุกข์ทรมานในช่วงทำพิธีญาติได้จุดทูบขอให้ดวงวิญญาณของนางรัศมีไปสู่สุขติ
ไม่ต้องอาฆาตแค้นขอให้ดวงวิญญาณช่วยตำรวจทำงานจนสามารถจับกลุ่มนายสมคิดคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
และขอให้ได้รับโทษประหารทันทีค่ะ
สุจามริสเล ตเทวหังมริสามินัตถิเมทัสสังสะโย อืมนี่คือการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะเพราะว่ามีเรื่องไม่คาดคิดหลายเรื่องไง

กว่าจะพบศพอะ ตำรวจเข้าไปหาทั้งสองรอบอะ
กว่าจะเจอศพในบ้านนะคะคนร้ายก็ยัดไปที่ใต้เตียงอะ
ต้องจุดทูปบอกถึงเจอศพ พอพบศพก็ต้องมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณก่อน
แล้วก็ช่วงบ่ายนะคะที่วัดศรีสว่าง
ตำบลหนองโหอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ครอบครัวและเพื่อนบ้านที่รู้ข่าวการเสียชีวิตของนางรัศมี
ก็มาร่วมชาปนกิจศพค่ะบรรยากาศแน่นอนมีแต่ความโศกเศร้า
ทุกคนร้องไห้ทุกคนโกรธแค้นที่นายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่อง
ลงมือฆ่านางรัศมีอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านบอกเลยว่าไม่คิดเลยจริง
จะเกิดเหตุสลดแบบนี้ในพื้นที่ของพวกเขา
แล้วก็ยังจับไม่ได้ยังจับนายสมคิดไม่ได้
ทุกคนอยู่กันแบบโอ้โหคุณผู้ชม

นายสมัยเชือกพรมอายุห้าสิบสามปีอดีตสามีของนางรัศมี
รัศมีร์เคยมีสามีมีลูกชายด้วยนะคะ
อดีตสามีบอกว่าจนถึงตอนนี้
ตัวเขากับลูกชายโกรธแค้นสมคิดมาก
ที่หลอกนางรัศมีให้หลงรักแต่กลับมาฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
ขอให้จับให้ได้โดยเร็วเพราะกลัวว่าจะไปก่อเหตุ
กลัวว่าจะไปฆ่าผู้หญิงคนอื่นอีกนะคะ
แล้วก็ตั้งคำถามด้วยว่านายสมคิต ฆ่าคนตายมาตั้งห้าศพแล้วอะ

ออกมาเร็วขนาดนี้แล้วก็มาก่อเหตุฆ่านางรัศมีแบบนี้ค่ะ

อยากให้เอาผิดกับฆาตกรรายนี้ให้ถึงที่สุด
สมควรได้รับโทษประหารชีวิตค่ะ
แค้นมากผมว่าจะมานั่นแล้วมาเจอเจอแบบนี้ผมทำใจไม่ได้จริงผมว่านะ ก็แล้วแต่ เจ้าหน้าที่นะ
ถ้าปล่อยมันไปก็มันจะไปทำร้ายใครอีก
คิดว่าจะมีลายต่อไปนั่นแหละครับถ้าจับไม่ได้

แต่ว่ามันคือมันน่าจะเลี่ยงได้
แต่ว่ามันก็อยู่ไม่ไกลตัวเราอย่างนี้ครับ
ก็ขอให้ทางตำรวจนั่นแหละครับ

ให้จับได้เร็วครับ แล้วก็ ลงโทษสูงที่สุด
ก็คือถ้าบอกว่าประหารก็คือมันหลายคดีแล้วครับ
พี่สาวแท้ของนางรัศมีนางนารีถนิมการอายุห้าสิบหกปี
ก็บอกว่าเธอมีน้องสาวคนเดียวทำใจไม่ได้จริง
ตอนแรกที่รู้ข่าวว่าน้องสาวถูกฆ่าตายคือล้มทั้งยืนเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะน้องสาวเคยโทรศัพท์ไปปรึกษาเรื่องแต่งงาน
น้องสาวบอกว่ามีผู้ชายคนนึงเขาเพิ่งเจอแต่ว่าอยากใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน
จะจัดงานแต่งงานวันที่สิบเอ็ดธันวาคมที่โรงแรมที่น้องสาวทำงานอยู่นี่แหละ
แต่ก็เลื่อนไปเรื่อยจนมาถึงสิบห้าธันวาคมบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวแต่งจริงแล้ว
แต่งวันที่สิบห้าธันวาคมแต่คุณผู้ชมคะกลายเป็นว่าวันที่สิบห้าธันวาคม
เป็นวันที่พบศพนางรัศมีอะเนี่ยถูกฝ่ายชายหลอกหลอกแล้วก็ฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
ค่ะ พี่สาวทางนี้เขาห้ามอยู่ญาติพี่น้องเขา
ให้เลยนะเขาไม่

เกิดพี่น้องเขาติดต่อ

บอกว่ากลัวกลัวแฟน
มาทำร้าย

ทางพี่สาวก็บอกว่าไม่ต้องกลัว

พูดตรงเป๊ะเลยอะ ส่วนเจ้าของโรงแรมที่นาง
รัศมีทำงานอยู่นะคะนายทศพร
พลธรรมอายุหกสิบปีบอกว่าเสียใจ
เป็นวันที่๑๕ธนวาคมแต่คุณผู้ชมค่ะกลายเป็นวันที่๑๕ธนวาคม
กเนี่ยค่ะฝ่ายชายนายสมคิดคนก่อ
เหตุโทรศัพท์ไปจองห้องที่โรงแรม
มเพื่อจัดงานเลี้ยงจัด
พิธีผูกข้อไม้ข้อมือแต่งงานกับนาง
รัศมีนะ ฝ่ายชายโทรไปนะแต่กลาย

รต่อเนื่องฆ่ามาแล้วตั้งหลายศพ

นี้อีก
สังเกตว่าเขาปิดบังใบหน้าเรา

ซ่อนมานะครับ รู้สึกยัง
ไงที่รู้ความจริงแล้วว่า

คนไข้เขาไม่มี

ฆ่าได้ยังไง แสดงว่ามัน
มันติดเขาเรียกว่าเป็นสันดาล

คือพฤติกรรม

คนนี้ครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่แค่ความ
ดเยี่ยมในการฆ่าหญิงสาว
ค่ะ นะฆ่าด้วยความ
โหดเยี่ยมติดต่อกันห้าศพเมื่อปีสองห้า
สี่แปด แล้วศพที่หกในปีนี้เนี่ยนะครับ
ตอนพ้นโทษจากเรือนจำออกมาเนี่ยแต่ถ้า

แต่งงแต่งงาน
คือมันมีเรื่องของการโกหก

นะครับท่านรอกับเราไปเรื่อยนะครับ
ติดตามไปเรื่อยเราไปเจอตำ
วจที่เคยจับนายสมคิดพุ่ม
พวง ปัจจุบันนี้

นะคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต

ฟังค่ะญาติ
ของเหยื่อของนายสมคิดใน

ก็พูดกับเราในวันนี้
ค่ะแต่ย้อนดูหน่อยเดี๋ยวย้อนดู

ต่างที่ก่อเหตุเอาไว้นายสมคิดพุ่ม
พวงฆาตกรต่อเนื่องห้าศพเมื่อปีสองห้าสี่
เนี่ย ก่อคดีอะไรไว้
บ้างนะครับท่านผู้ชมครับ นายสมคิดพุ่ม
พวงฆาตกรต่อเนื่องห้าศพนะฮะที่ก่อ
เหตุเอาไว้ตั้งแต่ปีสองห้าสี่แปดนี่
เป็นอดีตนักโทษในเรือนจำบาง
ขวางนะครับก่อนจะย้าย ไปอยู่ที่เรือน
จำจังหวัดน้องคายนะฮะ
เดี๋ยวถ้ามีกราฟิก
เราจะขึ้นให้นะครับเกี่ยวกับ
เส้นทางคดีของนายสมคิดพุ่ม
พวงหรือที่เขาเรียกขาน
กันตามฉายาณขณะนี้
คือสมคิดเดอริปเปอร์
นายสมคิดพุ่ม
พวงถ้าถูกจำคุก
ถูกจำคุก
เก้า มิถุนายน
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
หลังจากที่ก่อคดี ฆ่าต่อเนื่องห้าศพเอาไว้นะครับ แล้วถ้าพ้นโทษนะ คือสิบเจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสองนี่เอง ค่ะ
ปีเนี่ยไม่ถึงด้วย สิบสามปีสิบเดือนยี่สิบแปดวันค่ะ เห็นไหม
บางคนโอ้โหไปบวกลบคูณหานะฆ่าไว้ห้าศพ ระหว่างที่อยู่ในชั้นพิจารณาคดีจนคดี
ถึงที่สุดแล้วก็ติดคุกมาเนี่ยสิบสามปีสิบเดือนยี่สิบแปดวันเอาห้าหาร ค่ะ ประมาณเท่าไหร่เองอะ
ไม่ถึงสามปีอะ ใช่ นี่นะฮะ ก่อเหตุซ้ำเนี่ยล่าสุดเป็นศพที่หกนะครับ ต่อหนึ่งศพนะคะ
หลังจากพ้นโทษออกมาคือสิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง พ้นคุกมาได้หกเดือนสิบเก้าวันนะครับ

ทีนี้เนี่ยเรื่องของผลแห่งการพิพากษาคดีเนี่ยนะครับนายสมคิตเนี่ยมีทั้งคดีฆ่าผู้อื่นแล้วก็คดีรักทรัพย์ด้วยนะ
ความจริงแล้วตัวเขาเนี่ยมีสิบเจ็ดคดีแต่ถ้าฆ่าคนตายเนี่ย ห้าคดีก่อนจะพ้นโทษออกมาแล้วก่อคดีที่หกนะครับ
สารตัดสินเลยนะ จำคุกตลอดชีวิตทั้งห้าคดีแต่มันมีที่มานะครับ
สารชั้นต้น ท่าน พิพากษาประหารชีวิตนายสมคิดพุ่มพวงทั้งห้าคดีนะครับที่ไปฆ่าผู้หญิงไว้เมื่อปีสองห้าสี่แปดเนี่ย
แต่ทั้งห้าคดีนี้ระหว่างที่อุทธรณคดีนายสมคิดสารภาพ ตอนสารชั้นต้นเนี่ยก็อ้างว่าอย่างนู้นอย่างนี้
อะไรก็ว่ากันไป พอศาลพิพากษาประหารชีวิตทั้งห้าคดีชั้นอุทธรณ์ที่นายสมคิดสู้คดีอุทธรณ์เขาแยกเป็นคดีคดีนะฮะ
นายสมคิตสารภาพ ในห้าคดีนี้ สารอุทธรณ์ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตสี่คดี
เท่ากับว่ายังมีหนึ่งคดีที่ยืนประหารชีวิตนะครับ ซึ่งตรงนี้ ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนนะครับ
ตอนที่ สารชั้นต้นประหารชีวิตเนี่ยห้าคดีลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตสี่คดีเนี่ย
อุทธรพิพากษายืนสี่คดีก็คือจำคุกตลอดชีวิต แล้วอีกคดีหนึ่งก็มาเหลือจำคุกตลอดชีวิตเหมือนกัน
เท่ากับว่าทั้งหมดเนี่ย ห้าคดีจำคุกตลอดชีวิต แต่จำคุกตลอดชีวิต ก็เริ่มติดคุกเรื่อยมาเนี่ย
หลังจากที่สาร พิพากษาชั้นอุทธรณ์เนี่ยประมาณปี ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้าอะไรประมาณช่วงนี้ครับ
แต่ว่าเขาก็ติดจริงมาตั้งแต่ถูกจับได้ยี่สิบเก้ามิถุนายนสองห้าสี่แปดนั่นแหละ
ก็คือติดตั้งแต่ในชั้นพนักงานสอบสวนไม่ให้ประกันตัวก็อยู่ยาวจนถึงชั้นศาล
เอาเป็นว่าตามโทษแล้วจำคุกตลอดชีวิต แต่ก็ได้รับการลดโทษเรื่อยมานะครับ
เกือบสิบสี่ปีนายสมคิตก่อนจะได้รับอิสรภาพเนี่ยนะครับ
หลังจากถูกจับเมื่อปีสองห้าสี่แปดก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
เมื่อสารพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตก็ถูกคุมตัวไว้ที่เรือนจำบางขวางจังหวัดนนทบุรี
เพราะว่านี่เป็นเรือนจำของนักโทษแบบคดีโทษสูงอุกชะกันนะฮะ
ก็ ทำเรื่องขอย้ายกลับไปที่เรือนจำตามภูมิลำเนาก็คือจังหวัดหนองคายนะครับ
พฤติกรรมขณะที่อยู่ในเรือนจำนายสมคิตก็ปฏิบัติตัวดีนี่นะฮะ
ได้รับการเลื่อนขั้นเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม หลังจากนั้นเขาก็ได้ขอลดโทษ
ก็ตามขั้นตอนต่างนะของนักโทษที่เขาขอลดโทษนะครับ
เข้าอบรมผ่านเกณฑ์ตามระเบียบรัชธรรม แล้วก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษ
ออกมาเมื่อสิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ออกจากเรือนจำมา
ใช่ค่ะก็รวมสิบสามปีสิบเดือนยี่สิบแปดวันอย่างที่บอกค่ะ
แต่ว่านี่แหละค่ะเรื่องนี้อย่างที่เราสังเกตกันนะคะ
แล้วคุณผู้ชมก็สงสัยเยอะว่าถึงแม้ว่าอยู่ในเรือนจำ
ประพฤติตัวดีเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม
แล้วก็ได้รับการลดโทษลดโทษลดโทษลงมาเรื่อย
แต่ถ้าไปเทียบเคียงกับพฤติกรรมในการก่อเหตุ
กับคดีที่เคยก่อไว้มันควรจะมาทดแทนหรือว่าสมดุลกันยังไงได้บ้าง
เพราะว่าคุณผู้ชมคะอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปอะ
แต่ละคดีจำคุกตลอดชีวิตนะ
แต่พอไปอยู่ในเรือนจำทำตัวดีอ้าวมันได้ลดโทษได้ลดโทษแล้วอยู่แป๊บเดียว
แล้วแต่ละคดีเดี๋ยวคุณผู้ชมมาไล่เรียงดูนะ
ว่าห้าศพที่สมคิดไปก่อไว้มีคดีอะไรบ้างแล้วก่อเหตุยังไงบ้าง
พฤติกรรมการก่อเหตุเป็นยังไงบ้างแล้วทำไมติดคุกแค่ไม่ถึงสิบสี่ปี
ย้อนไปนะคะนายสมคิตเนี่ยก่อเหตุเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมย้อนไล่เรียงคดีไปเลยเดี๋ยวเราจะมีภาพกราฟิกด้วย
คดีของนายสมคิตเนี่ยนะ นายสมคิตเนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่องอย่างที่บอก
ตามคดีเก่าในหนังสือพงหนังสือพิมพ์เราย้อนให้หมดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูประวัติของเขาก่อนประวัติของนายสมคิตเนี่ยอายุห้าสิบห้า
เขาเกิดวันอังคารที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยเจ็ดนะคะเป็นลูกชายของในจัดและนางพริม
ตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าโอ้โหที่เขาโหดเยี่ยมเนี่ยทำไมเขาโหดเยี่ยมขนาดนี้
ลักษณะของการก่อเหตุอันนำมาซึ่งคำว่าฆาตกรต่อเนื่องก็คือ
ก่อเหตุลักษณะคล้ายกันจับกดน้ำบีบคอรัดคอจนขาดอากาศหายใจ
และศพทุกศพที่เจอเนี่ยนะคะเปลือยกาย ทุกรายมีร่องรอยของการมีเพศสัมพันธ์
บางรายมีร่องรอยของความรุนแรงทางทวารหนักด้วยนะคะ
คดีแรกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แจ็คเดอะริปเปอร์เมืองไทยคนนี้ตอนนั้นอายุ สี่สิบ
ก่อเหตุสามสิบมกราคม กับผู้หญิงที่เป็นเหยื่อรายแรกนะคะ
ไปเปิดห้องพักที่โรงแรมในจังหวัดมุกดาหาร
แล้วก็ติดต่อพนักงานโรงแรมให้หาผู้หญิงมานอนด้วย
ผู้หญิงเคราะห์ร้ายรายแรกคือนางสาววารุณีพิมพบุตร
อายุเขาแค่ยี่สิบห้าค่ะ เป็นนักร้องคาเฟ่
ไปเข้าพักที่ห้องหมายเลขหกศูนย์เก้า ร่วมหลับนอนกับเขานะคะ
หลับนอนกับเขาเสร็จนายสมคิตจับนางสาววารุณีคนนี้
มือไพร่หลัง แล้วก็เอาผ้าเช็ดหน้าผูกมัดเอาไว้
จับเธอกดน้ำจนเสียชีวิตคาอ่างอาบน้ำอะค่ะ
แล้วก็ขโมยทรัพย์สินของเธอไป เป็นเงินเจ็ดพันบาท
สร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท รถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน
อันนี้คดีแรกนะ ผ่านไป ห้าเดือนค่ะ
อันนี้คดีแรกพฤติกรรมก็คือจับกดน้ำรัดคอ
คดีจะคล้ายกันค่ะจะทำให้เหยื่อขาดอากาศหายใจตายค่ะ
บีบคอก็รัดคอก็จับกดน้ำแบบนี้
ไปห้าเดือนนายสมคิตไปโผล่นู่นภาคเหนือ
มิถุนายนพบศพผู้หญิงรายที่สองนะคะ
ถูกฆ่าอย่างทารุณค่ะสภาพไม่ต่างจากรายแรก
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องพักหมายเลขสี่ศูนย์
ภายในโรงแรมในจังหวัดลำปาง
คดีนี้ นายสมคิตก็ร่วมหลับนอนกับเหยื่อนะคะ
นายสมคิตบีบคอนางสาวผ่องพันธ์ทรัพย์ชัย
อายุสามสิบสี่ปีเธอเป็นหมอนวดแผนโบราณค่ะ
เธอขาดอากาศหายใจค่ะแล้วก็เหมือนเดิมเอาทรัพย์สินเขาไปด้วย
แหวนแหวนทองนะคะต่างหูทองโทรศัพท์มือถือ
รวมแล้วกว่าห้าพันบาท ที่น่าเศร้าก็คือผลการชนะสูตรศพพบว่า
เหยื่อรายที่สองรายนี้ท้องสองเดือนค่ะ
และความโหดเยี่ยมของนายสมคิดยังไม่หยุดเท่านี้นะคะ
มิถุนายนไปนู่นภาคใต้
มิถุนายนก่อเหตุภาคเหนือนะสิบเอ็ดมิถุนายนไปภาคใต้
เหยื่อคนนี้คือนางพัชรีอมตะนิรันดิ์เป็นหมอนวดแผนโบราณค่ะ
เสียชีวิตในวัยสามสิบแปดปีนะคะในห้องพักหมายเลขห้าศูนย์
ของโรงแรมในจังหวัดตรังวิธีการก็คือเหมือนเดิม
ทำให้เขาขาดใจตายแต่ครั้งนี้ใช้สายไฟ
รัดคอเธอจนตายขโมยโทรศัพท์มือถือไปพร้อมเงินอีก สองพัน บาท
มาค่ะผ่านไปอาทิตย์เดียวสิบแปดมิถุนายนห้องพักหมายเลขหนึ่งเจ็ด
ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีนี่คือศพที่สี่
นายสมคิตชวนหมอนวดสาวที่ชื่อว่านางสาวพรตะวันปังคบุตร
อายุสามสิบเจ็ดปีไปร่วมหลับนอนด้วยแล้วก็บีบคอเธอจนตายในอ่างอาบน้ำอีกแล้วเนี่ย
พฤติการคล้ายกันเห็นไหมคะ แล้วก็ขโมยโทรศัพท์มือถือของเธอไป
ผ่านไปสามวันเอาอีกค่ะยี่สิบเอ็ดมิถุนายนคนนี้เป็นเหยื่อรายที่ห้านะคะ
เสียชีวิตอยู่ในห้องพักหมายเลขสองสองหนึ่งของแมนชั่นในจังหวัดบุรีรำ
คือเขาไปใช้บริการนวดแผนโบราณไปเจอกับหมอนวดสาววัยสามสิบหกชื่อนางสมปองพิมพรพิรม
นายสมคิดวางแผนจะร่วมหลับนอนกับนางสมปองใส่ยานอนหลับในแก้วน้ำให้เหยื่อกิน
แล้วพอร่วมหลับนอนด้วยบีบคอเหยื่อจนขาดใจตายแล้วก็เอาทรัพย์สินไป
มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้วก็จนมานี่แหละค่ะเหยื่อรายที่หกรายล่าสุด
รัศมีร์ค่ะถูกฆ่าอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
เนี่ยค่ะก็เลยมาเทียบเคียงกับสิ่งที่คุณภาคภูมิเล่าไป
ว่าแต่ละคดีที่ก่อเหตุแล้วแต่ละโทษที่ได้รับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยนะโทษมันหนักก็จริง
แต่พอไปอยู่ในเรือนจำแล้วกลายเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม
นำมาซึ่งแบบออกมาจากคุกแล้วอะ
ออกมาจากคุกหกเดือนก่อเหตุอีกแบบนี้ค่ะ

ทั้งบุคคลที่เราไปเจอเจอมาในวันนี้นะที่เดี๋ยวจะได้เล่าให้ฟังว่าเออเขาบอกว่ายังไงบ้างแล้ว
เรื่องของ พ่อหรือว่าญาติหรือว่าครอบครัวของคนที่เคยถูกนายสมคิดฆ่าแล้วเขารู้ข่าว
ใช่ค่ะเราเล่าให้ฟังไปเหยื่อทุกรายเป็นใครยังไงบ้างทีมข่าวของเราไปคุยกับทางครอบครัวของเหยื่อรายที่ห้ามา
คุณผู้ชมคะเรายังคงให้น้ำหนักไปที่คดีของฆาตกรต่อเนื่องนายสมคิดพุ่มพวงที่ก่อเหตุฆ่าหญิงสาวมาแล้ว
รายล่าสุดเนี่ยเป็นรายที่หกแล้วนะคะตอนนี้ตำรวจบอกเลยว่าเป็นบุคคลอันตราย
หนีอยู่ตำรวจออกหมายจับคาดว่าหลบหนีอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยค่ะ most wanted ตอนนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้ช่วงเบรกแรกเนี่ย
เราไล่เรียงไปว่านายสมคิตเคยก่อเหตุก่อคดีอะไรเอาไว้บ้าง
ฆ่าหญิงสาวมาแล้วห้าศพแล้วก็มาฆ่าศพล่าสุดที่พบศพ
เมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ก็คือศพของไฟล์ที่ถูกฆ่ารัดคออยู่ในบ้าน
ถ้าใครเจอพบเห็นแจ้งเจ้าหน้าที่ไปจุดสังเกตคือรอยบากที่คิ้วฝั่งซ้ายนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะว่าเราได้ไปคุยกับ ครอบครัว ของเหยื่อ นายสมคิด
เหยื่อรายที่ห้าค่ะที่เราเล่าไปว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดที่จังหวัดบุรีรัมย์
เหยื่อถูกฆ่าตาย นางสมปองพิมพรพิรมนะคะเป็นหมอนวดแผนโบราณวัยสามสิบหกปี
รัดคอแล้วก็เอาทรัพย์สินไปทีมข่าวก็ได้ไปที่บ้าน ไปคุยกับทางพ่อของเหยื่อนะคะ
แม้เหตุการณ์จะผ่านมาสิบกว่าปีแล้วยังไม่ลืมเหตุการณ์นี้นะคะ
อยากจะให้จับตัวนายสมคิตและรอบนี้ประหารชีวิตเถอะ
ฟังเสียงครอบครัวของเหยื่อนายสมคิดกันหน่อยค่ะ
จากว่ามันออกคุกไปได้ห้าหกเจ็ดเดือนว่าท่านได้ยินเขาเว่าให้ฟัง
แหละ เอาคือว่าสิติดตลอดชีวิตมันคือจังพ้นเร็วแท้ว่าซั่นน่ะติดพันกัน
แต่คุณผู้ชมคะ เราย้อนกลับไปดูเนี่ยนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อย
นายสมคิดคนก่อเหตุเขาให้สัมภาษณ์นะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวให้สัมภาษณ์ตอนจับเนี่ย
บอกว่าผมไม่ใช่เป็นคนโรคจิตที่ชอบฆ่าคน ทุกคดีผมทำลงไปเพราะบันดาลโทสะ
คนตายพูดกับผมไม่รู้เรื่อง
ก่อคดีแล้วทุกครั้งผมก็เกรงกลัวต่อกฎหมาย

อันนี้สมคิดพุ่มพวงให้สัมภาษณ์ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้า
ซึ่งคดีสุดท้ายที่ก่อเหตุเอาไว้เมื่อปี สองพันห้า
ก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนคือเหยื่อรายที่ห้า

ถ้าดูจากข้อมูลประวัติจากศูนย์ข้อมูลไทยรัฐ
นายสมคิดพุ่มพวงตอนนี้อายุห้าสิบห้าเนี่ยนะเมื่อปีสี่แปดที่ก่อคดีเนี่ย
ตอนนั้นก็สิบสี่ปีที่แล้วก็สี่สิบเอ็ด
นายสมคิตเกิดอังคารที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้า
เป็นลูกชายของในจัดกับนางพริ้ม
ตามข้อมูลเมื่อปีสี่แปดที่นักข่าวไทยรัฐไปสัมภาษณ์ป้ากับลุงเขยที่ชื่อว่านางจิบกับนายคลิ้งกิ่งแก้วสองผัวเมียเป็นคนเลี้ยงดูนายสมคิดมาตั้งแต่เด็กนะครับ
บอกว่านายสมคิตเป็นลูกของน้องชายที่ชื่อว่านายจัดกับนางพริ้ม
พ่อแม่ของนายสมคิตเสียชีวิตตั้งแต่ยังเล็ก
ตัวนางจิบกับสามีก็เลยเลี้ยงดูกันมา
นายสมคิตเรียนจบปสองนะฮะแต่ว่ามีนิสัยเกเรดุร้ายเรียนหนังสือไม่จบ
อายุได้สิบห้าก็กลายเป็นนักต้มตุ๋นไปหลอกเอาเงินชาวบ้านหลายราย
หลังสุดหลอกเอาเงินเจ้าของโรงเลื่อยแห่งหนึ่งที่อำเภอกระปาง
กระปางนี่อยู่ที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชก็ได้เงินไปห้าหมื่น
จนลุงกับป้าที่เลี้ยงดูมาก็ทนไม่ไหวนะครับทนพฤติกรรมหลานชายไม่ไหว
เห็นว่าหากเลี้ยงต่อไปสงสัยมีแต่ความเดือดร้อนมาสู่ครอบครัว
ก็เลยไล่ออกจากบ้าน แล้วนายสมคิตก็หายสาบศูนย์ไปนานยี่สิบกว่าปี
จนลุงกับป้าคิดว่าตายไปแล้ว แล้วก็มารู้ข่าวก็คือเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
ฆ่าชิงทรัพย์หลายพื้นที่เมื่อปีสี่แปดนะครับ ซึ่งระหว่างนี้มีรายงานว่า
ช่วงที่นายสมคิตหายตัวไปจากบ้านของลุงกับป้านี่
ก็ไปสมัครเป็นอาสาทหารพรานอยู่หลายปีด้วยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปตามหาครอบครัวของนายสมคิดนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปที่บ้านเก่าของนายสมคิตที่อยู่ที่นครศรีธรรมราช
คือในนี่ก็ไปหลายที่ไปอยู่หลายที่นะ ใช่ค่ะ
ขนาดติดคุกแล้วยังขอย้ายไปตามภูมิลำเนายังไปอยู่หนองคายอะ เออ อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วอะไรยังไงแต่ว่าถ้าแบบที่เกิดมาเลยแล้วก็ลุงกับป้าเขาเลี้ยงดูมา
เพราะว่าพ่อแม่ตายตั้งแต่เด็กเนี่ยคือที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
เราไปเจอยาดนะครับญาติญาติบอกว่าตอนเด็กก็ดูเป็นคนดีนะ
ไม่รู้ทำไมโตมาเนี่ยกลายเป็นฆาตกรฆ่าคนนะครับ
บ้านที่บ้านสายภัยตะบนกระปางอำเภอทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชนะครับ
ยังไปเจอกับนางจิบเลยนะที่บอกว่าเลี้ยงมาตั้งแต่ เล็กเลยอะ
ป้ากับลุงเขยเนี่ยนางจิบกับในคลิ้งเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้นางจิบอายุแปดสิบหกแล้วนะฮะ นี่ครับ เป็นน้องสาว ของพ่อของนายสมคิด นะ
บอกว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลยนะครับตอนเด็กนายสมคิตเนี่ยชื่อเล่นชื่อแดง
ที่บ้านก็ส่งให้เรียนหนังสือเรียนได้แค่ปหนึ่งปสองตอนนั้นอายุแปดเก้าขวบก็เกเรนะครับ
แล้วก็มีนายยุทธนานะฮะคนใส่ เสื้อ สีฟ้าฟ้าลายขวางนะครับ
เป็นญาติที่เคยเรียนหนังสือห้องเดียวกัน นี่ฮะ วิ่งเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ
บอกว่านายสมคิตเนี่ยออกจากโรงเรียนตอนเรียนแค่ปสองนะ
แล้วก็คือที่บ้านเขาก็ไม่ส่งเสียเรียนแล้วเพราะว่าเกเรนะครับเดี๋ยวท่านฟังดูนะฮะ เขาเป็นยังไงมั่ง ตอนสมัย
เขายังหนุ่มๆวัยรุ่นอะไรเงี้ยไม่ไม่มีนิสัยก้าวร้าว ปกตินะ ให้เข้ามามอบตัวนะ อย่าเที่ยวหลบหนีอะไรอย่างงี้นะ ครับเพราะคุณยายเป็นห่วงไหม เป็นห่วง คนนิ่งๆเขาไม่ค่อยพูดมากอะไรแบบนั้นเลย
กับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กับเขาแรงดีผมจิตใจไม่ก้าวร้ายเลย
เขามากินนอนอะไรอยู่ที่บ้านของ

ก็ไปก็ปอไปพอเขาปอมันไปถึงกับไปเลยนี่ไปถึงมันไม่กลับมาที่นี่

ไม่ได้มันไม่เคยติดต่อพี่น้องมาเลย

จนเพิ่งมารู้ว่ามีข่าวโด่งดังนี้นะ
นี่บ้านเกิดนะฮะ

มาเป็นฆาตกรต่อเนื่องตอนปีสี่แปด
รู้ข่าวอีกทีว่าพ้นโทษออกมาแล้วเอามาฆ่าคนอีกแล้ว
หกสองนะครับแล้วเขามีแม่เลี้ยงนะครับแม่เลี้ยงเนี่ยอ่า
เคย เลี้ยงดูอยู่ที่จังหวัดตรังนะหลังจากที่ออกจากบ้านที่นครศรีธรรมราช
โอ้โหคนแถวนั้นนักข่าวเราไปถาม พอรู้ข่าวว่า
พ้นโทษจากคุกมามาฆ่าคนอีกศพที่หก
เขาบอกอย่ากลับมาเลยนะเขากลัวไม่ยังไงก็ไม่ให้มาอยู่ด้วย
อำเภอห้วยยอดตามภูมิลำเนาเดิมของนายสมคิตที่เคยอยู่กับอ่า
พ่อแล้วก็แม่เลี้ยงในช่วงวัยรุ่นนะครับอ่าที่ฮะ
ก็เจอกับน้องสาวของแม่เลี้ยงบอกว่านายสมคิตก็ไม่ได้ติดต่อมานานแล้ว
พ่อกับแม่เลี้ยงของนายสมคิตก็เสียชีวิตไปนานแล้ว ค่ะ
มีผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลเขาปูนนะครับ
เขาเล่าเอาไว้นะฮะเกี่ยวกับพื้นเพของนายสมคิต
บอกว่าเดิมเป็นชาวกระปางอำเภอทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
พ่อมีเมียใหม่ก็เลยย้ายมาอยู่ที่ตำบลเขาปูนนะครับ
ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังตั้งแต่เด็กก็เกเรนะครับ
มีนิสัยใจร้อนโผงผางสู้คนไม่ยอมใครนะครับ
แล้วก็ย้ายแล้วก็หายสาบศูนย์ไป
รู้ข่าวอีกทีก็คือเป็นฆาตกรและถูกจำคุกตลอดชีวิต
ที่ใจร้อนสักนิดตามที่ตอนเห็นเด็กนะ
นิสัยใจใจร้อนโผงผาง โผงผาง สู้คน สู้คน แต่ไม่ยอมเลย
ผมก็ได้เที่ยวสั่งไว้ให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ถ้าหากว่าเข้ามาผมบอกว่าจะเป็นอันตราย
กลัวจะกลัวจะเป็นอันตรายต่อคนในหมู่บ้าน
ถ้าหากใครพบเจอก็ให้แจ้งไปทางตำรวจหรือแจ้งไปทางผม
นี่ฮะคือชาวบ้านในพื้นที่ที่
เพราะว่ายังจับไม่ได้กลัวว่าจะกลับมา
ก็เลยฟังข่าวกันทุกวันว่าจับได้หรือยัง ค่ะ
เราย้อนประวัติชีวิตวัยเด็ก
ตามไปถึงบ้านเกิดของนายสมคิต
ทีนี้ค่ะเราก็ย้อนไปดูคดีของนายสมคิต
ฆ่าผู้หญิงห้าศพเนี่ยนะคะแล้วก็มาฆ่าศพที่หกรายล่าสุดเนี่ยนะคะ
เขามีคดีอื่นด้วย หลายคดีมากเราก็เลยไปดูศูนย์ข้อมูลของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย ครับ
ข้อมูลเก่าเก่าด้วยไปคุยกับนักข่าวที่เคยทำคดีของสมคิดอะ
ไปคุยกับผู้สื่อข่าวประจำกองปราบหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เลยเล่าย้อนรอยให้ฟังแบบนี้นะคะว่าตอนมาทำข่าวช่วงเนี้ยช่วงคดีสมคิดตอนแรกเนี่ย
สมคิดเป็นผู้ต้องหาฐานให้การเท็จ
คดีฆาตกรรมนายปรีนะลีพัฒนพันธ์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดยะโสธร
เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่อยู่ในคุกหกเดือนค่ะตอนนั้นน่ะพฤติกรรมของสมคิด
มันก็แค่เหมือนแบบนักต้มตุ๋นธรรมดาธรรมดาคนนึง
ดูตัวเล็กไม่สูงใหญ่สู้แรงใครเขาก็ไม่ได้ไม่ค่อยพูดค่อยจางเงียบ
แต่นักข่าวของเราบอกเลยนะคะว่าจากการสังเกตนะนับตั้งแต่สมคิด
ตกเป็นผู้ต้องหาคดีให้การเท็จเนี่ยนะหัวไวมากเป็นคนหัวไว
แต่ไม่คาดคิดว่าแค่แบบพยานเท็จคนนี้ กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องห้าศพอะค่ะ
ไม่รู้ว่ามีปมอะไรในใจแต่เหยื่อทุกคนคือคล้ายกัน
เป็นสาวนักร้องเป็นหมอนวดก็เลยคาดว่านายสมคิดอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ
ผู้หญิง เขาเป็นคนหัวไว เท่าที่ตำรวจเขาเล่าให้ผมฟังนะมันหัวไวมากเนี่ยแล้วก็เป็นคนชอบปฏิปต่ออ่านหนังสือพิมพ์อยู่ในเรือนจำก็อ่านหนังสือพิมพ์ปฏิปต่อเรื่องใหม่มาก่อคดีใหม่คดีที่หกเนี่ยนะผมผมก็คิดว่าเขามีบทเรียนนะ
ทั้งห้าคดีที่เขาต่อสู้คดีมาเนี่ย ทุกคดีพยานจำหน้าเขาได้หมดเลย มา
ที่หกเนี่ยนะ เท่าที่เห็นเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นภาพหน้าเต็มใส่หมวก

แล้วเนี่ยคือความพลิกแพลง
และอยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพภาพนี้ค่ะ

นายกิติพงศ์ให้ไว้กับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ

เป็นภาพที่นายสมคิตถูกเจ้าหน้าที่กองปราบ

เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ไปแบบ
ซุ่มล้อมจับแล้วก็เข้าจับกลุ่มนายสมคิดน่ะคุณผู้ชมเชื่อไหม
ตอนที่ตำรวจกองปราบไปจับนายสมคิต

นอนดูข่าวตัวเองอยู่
เปิดทีวีดูอยู่เปิดดูข่าวตัวเองอยู่

แต่บ้านในจังหวัดชายภูมิที่ตำรวจไปจับอะค่ะ
เป็นบ้านของแฟนสาวของนายสมคิต
คือแฟนเดินมาเห็น
แล้วก็ถามนายสมคิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
นายสมคิตตกเป็นข่าวเป็นผู้ต้องหา
นายสมคิตตะคอกใส่แฟนด้วยอะ
แล้วตำรวจก็จับได้ในที่สุดนะคะ
ทีนี้ค่ะย้อนกลับไปตอนนั้นนะคะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครณปัจจุบัน
ไปตอนนั้นเป็นตำรวจในชุดจับกลุ่มนะคะ

ตอนนั้นเนี่ยดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

คดีฆ่าหญิงสาวห้าศพเนี่ยค่ะนายสมคิดพุ่มพวงเป็นคนก่อเหตุ
พลตำรวจเอกอัศวินบอกว่าการทำงานของตำรวจนี่เห็นไหมคะภาพเก่า
การทำงานของตำรวจยุคนั้นมันยาก
เพราะสมคิดเองก็ฉลาดระวังตัวตลอด
นี่ภาพตอนจับกลุ่มในอดีตนะคะสิบกว่าปีนะคะ

ฆ่าห้าศพเอาไว้แล้วตำรวจกองปราบตามไปจับที่บ้านตอน

นอนดูทีวีอยู่นายสมคิดนอนดูทีวีอยู่ในบ้านนะฮะ
ดูข่าวตัวเองเลยกำลังมีข่าวตัวเอง
แล้วแฟนเดิน มาแ ฟนเดินมา ถามว่า เนี่ยภาพ ที่อยากให้ ดู อืม
เนี่ยในข่าวเนี่ยใช่เธอหรือเปล่า นายสมคิดบอกไม่ใช่ ตวาดใส่แฟนด้วยไง
พอไม่ใช่ปุ๊บตำรวจเปิดประตูเข้ามาพอดีจับเลยฮะ
แฟนบอกอ๋อใช่จริงแล้ว แล้วบ้านหลังเนี้ยล่าสุดตำรวจก็ไปนะที่บอกอะ
ว่ามีคนไปเห็นว่าคนหน้าคล้ายนายสมคิตไปเดินเดินเดินอยู่เมื่อวันที่สิบสี่สิบ
ตอนนั้นเนี่ยการทำงานของตำรวจไม่ง่าย
สมคิดไม่ทิ้งเบาะแสไม่ทิ้งหลักฐานอะไรเอาไว้เลย
ตอนนั้นเนี่ยนะคะที่จับได้ก็เพราะว่า
ตอนที่สมคิดไปก่อเหตุฆ่าหมอนวดศพที่ห้าที่บุรีรำอะค่ะ
นายสมคิตขโมยโทรศัพท์มือถือและทรัพย์สินของผู้ตายไปด้วย
ตำรวจเขาตรวจสอบฐานข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือของผู้ตายนี่แหละค่ะ
ก็นำมาซึ่งการแกะรอยเส้นทางการหลบหนีและตามไปจับได้ที่จังหวัดชายภูมิ
ตอนนั้นน่ะแกะรอยจากโทรศัพท์มือถือของผู้ตายแล้วก็น่าแปลกใจเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าสมคิดนึกถึงอดีตในคดีครั้งนั้นหรือเปล่า
ครั้งนี้ครั้งล่าสุดก็ทิ้งโทรศัพท์มือถือเอาไว้อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปตั้งแต่ช่วงต้นของรายการ
เหมือนตั้งใจทิ้งมือถือเอาไว้ให้ตำรวจแกะรอยจากมือถือเหมือนเดิมอะ
เหมือนเมื่อปีสี่แปดที่ถูกจับหรือเปล่าไม่รู้
ตัวเองก็หนีไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนี่
เดี๋ยวฟังเสียงพลตำรวจเอกอัศวินค่ะ จิตเขาอะจิตเขาทำแล้วมันสะใจมันมันในอารมณ์แบบนั้นนะ ไม่เลยไม่มีความสลดเศร้าสร้อยเสียใจเลยในการที่เขา เขาดูสำนึกบ้างไหม
เขาไม่เคยคิดไม่แบบคือคนถ้ารู้สึกว่าผิดไปก็ผมผิดไปแล้วครับอะไรไม่มีคำพูดจากปากเขาอย่างนี้ไม่มีเลย
ขึ้นค่าตัวอะไรอย่างเงี้ยคือคือเขาไม่มีสร้อยเศร้าสร้อยไม่มีรู้จักสลดไม่รู้อะไรเลย

คือลักษณะพูดเนี่ยสุภาพอ่อนโยนพูดช้า
ก็เขาขึ้นค่าตัวครับ

ก็เขาผมโมโหเขาขึ้นค่าตัวครับ
ต้องการจะชิงทรัพย์หรือเปล่า
บอกเปล่าครับผมก็จริงแล้วผมก็มาเที่ยวธรรมดาตามภาษาผู้ชาย

คุณชูวิทย์เนี่ยเคยอยู่ในเรือนจำเคยติดคุกอะนะ
คุณชูวิทย์บอกว่ามีช่วงหนึ่งที่ไปทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลราชธรรมนะครับ
เป็นผู้ช่วยอยู่ที่โรงพยาบาลเจอนายสมคิดนี่แหละไม่สบาย
ค่ะ มาเข้ารับการรักษานะครับอ่าเดี๋ยวฟังคุณชูวิทย์นะครับว่า
ตอนที่เจอนายสมคิดแล้วคุณชูวิทย์ดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
นายสมคิดเนี่ยอ่าผมยังทักเลย บอกเฮ้ยมึงข้างนอก
นี่ฆ่าคนตายทำไมอยู่ข้างในนี่กระจ๋องเหมือนแมวป่วย
ไอ้ที่ดูแป๊บเดียวรู้มันเป็นคนฉลาด เป็นคนฉลาด
เป็นคนรู้จักพูด อืมนะ แล้วก็เอ่อ
สันดาในคุกเนี่ยไอ้นี่เนี่ยมันเป็นมันเป็นโรคจิตอะ
มันเป็น serial killer คือมันเป็นโรคจิต ไม่ควรจะใช้กฎเดียวกับคนที่ไปทำผิดพลาดฆ่าคนหนึ่งคน
เพราะไอ้นี่มันฆ่าตั้งห้าครั้งห้าคน ดังนั้นจะไปให้มันออกเนี่ย
ไอ้ตัวเนี้ย ถ้ากรมราชทัณฑ์มีโอกาสผมอยากจะนำเสนอ
คือไม่ควรจะปล่อยมันออกมาเลย เพราะไม่ว่ามันจะมันจะแก่เท่าไหร่นะครับ
ตราบใดที่มันยังมีกำลังวังชามันก็ จิตมันมันเหมือนในสมองมันมีเสียงสั่งหรือมันเป็นโรคจิตที่ว่ามันต้องกระทำ
แม้ว่าคนไหนจะทำดีกว่ามันแค่ไหนมันก็ต้องกระทำ ปล่อยออกมาไม่ได้เลยคือเหมือนฝรั่งอะ
คือมึงต้องตายในคุกจริงอะ นี่ฮะคุณชูวิทย์บอกคนอย่างนี้ปล่อยมาไม่ได้
ต้องตายในคุกเท่านั้นนะครับแต่ว่านายนี่ก็จะใช้วิธีเวลาถูกจับก็จะสารภาพ
แต่ผู้คนก็บอกว่าสารภาพเนี่ยสารภาพเพราะสำนึกผิดหรือแค่ต้องการให้ตัวเองอยากลดโทษ
ค่ะหรือสารภาพด้วยจำนวนต่อหลักฐานเนี่ยมันต่างกันนะอืม
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอย่าหาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะอย่าหาว่าเรางมงายนะ
ครับเราไปดูโงเห้งมาให้ด้วยไปดูดวงของสมคิดว่าเอ้ยหน้าตาแบบเนี้ย
ทำไมคนมันโหดเยี่ยมจิตใจโหดเยี่ยมขนาดนี้นึกออกป่ะ
มันจะสังเกตได้จากใบหน้าไหมดูได้จากดวงไหมคนที่มีพฤติการแบบไม่ผิดมนุษย์มนา
เราไปถามอาจารย์จุธามาศมณีฤทธิ์อาจารย์ประจำวิชาห่วงจุ้ยค่ะ
ดูทั้งโงเห้งดูวันเดือนปีเกิดของนายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องคนนี้
นายสมคิตเกิดวันอังคารเจ็ดมกราคม
นายสมคิตเกิดวันที่เจ็ดเป็นดาวเสา
ลักษณะก็คือเป็นคนที่เครียดง่ายคิดมากแล้วมาตรงกับวันอังคารด้วย
ทำให้ดวงชีวิตถูกเอาเปรียบอยู่เรื่อย
เกิดความกดดันมีแต่ความโกรธเกลียดคนอื่น
แต่ในใจลึกเป็นคนรักครอบครัว
ช่วงอายุเก้าขวบแรกของนายสมคิตเป็นช่วงชีวิตที่ดี
แต่ตั้งแต่เก้าขวบถึงยี่สิบเอ็ดปี
ชีวิตเจอความโลดผลมีความทุกข์ระทมขมขืนเก็บกฎ
การแสดงออกพฤติกรรมของนายสมคิดที่ผ่านมาเกิดจากจิตใต้สำนึกที่เก็บกฎ
อันนี้อาจารย์บอกว่าตามหลักโหรศาสตร์นะ
พื้นดวงอยากจะเป็นคนดีแต่ในใจมีดาวพระฤหัสบดี
แต่ใจลึกมีฐานพระราหูพอโกรธจะโกรธง่ายโกรธแรงทำได้ทุกอย่างเวลาโกรธ
นายสมคิตก่อเหตุซ้ำลักษณะคล้ายกัน
ดาวปัตตนิเป็นพญายะสามารถฆ่าเพศตรงข้ามได้อย่างไม่รู้สึกอะไร
โหนี่โชว์มาในหลักโหราศาสตร์เลยนะเพราะมันจะมีดาวนู้นดาวนี้อะค่ะ
คืออาจารย์จุธามาศบอกว่าเหมือนกับเป็นคู่อาฆาตกับผู้หญิง
คนคนนี้จะไม่ทำผู้ชายจะเลือกเฉพาะผู้หญิงเป็นคู่พยาบาทกับผู้หญิง
เป็นคนตัดสินใจเร็วรักใครเร็วเกลียดก็เร็วแต่ไม่ถึงขั้นเป็นมหาโจร
นี่คือดวงนะคะตามวันเดือนปีเกิดนะคะ มาดูโงเห้งบ้าง
หน้าของนายสมคิต อาจารย์บอกว่าคิ้วเข้ม หมายความว่าเป็นคนขี้หึงขี้ระแวง
คิ้วกับตาชิดกัน หมายความว่าเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายมองคนรักไม่ดี
ปลายคิ้วตกบ้านปลายชีวิตตกต่ำ หูต่ำกว่าคิ้ว ชีวิตไม่รุ่งเรือง
เป็นคนตาคว่ำใต้ตาช้ำโหนกคิ้วสูงหมายความว่าชอบเรื่องเพศ
การตัดสินใจก่อเหตุที่ผ่านมาก็ก่อเหตุเกี่ยวกับเรื่องเพศเป็นส่วนใหญ่ จมูกมีเนื้อดูเหมือนจะมีฐานะ
แต่ฐานจมูกเสีย ปากสมส่วนอยู่อย่างเดียวทำให้เวลาการพูดอะไรเนี่ย
ผู้หญิงหลงเชื่อง่าย ในช่วงอายุห้าสิบห้าปีของนายสมคิดโงเห้งตรงมุมปาก
มีจุดแผลเป็นมีรอยช้ำอาจารย์จุธามาศอาจารย์ประจำวิชาห่วงจุ้ย
ก็เลยบอกว่าดูจากฮวงจุ้ยแล้วอีกไม่นานตำรวจจับได้แน่ เอาคนเกิดวันที่เจ็ดนะคะ ดาวเจ็ดนี่ก็เป็นดาวเสาร์เครี
โทษทุกข์รอคอยเขาเป็นคนเครียดง่ายนะคะคิดมากค่ะเขาเป็นคนคิดมากค่ะแต่จริงๆเขาเป็นคนวันอังคารนะคะวันอังคารนี้เขาก็อาภัพอยู่แล้วนะคะโดนเอาเปรียบชีวิตเขาโดนเอาเปรียบอยู่เรื่อยๆก็ทำให้เขากดดันทำให้เขาทำให้เขาแบบโกรธเกลียดคนนั้นคนนี้จริงๆลึกๆเนี่ยเขาเป็นคนรักครอบครัวนะคะ
เขาอาจจะแสดงออกให้ผู้หญิงเห็นว่าเขาเป็นคนรักครอบครัวแล้วก็มีดาวจันทร์อยู่ในดวงของเขาด้วยเขาก็เป็นคนโรแมนติกหูต่ำกว่าคิ้วนะ
ชีวิตก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรุ่งเรืองสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ ชีวิตเขาเนี่ยอย่างที่อาจารย์ตอกย้ำเสมอ
ว่าคิ้วติดกับตามองโลกร้ายแล้วเขาก็เป็นคนตาคว่ำ
นะคะมองมองโลกร้ายนะคะแต่พูดจริงนะเธอก็เป็นคนขี้ขลาดอยู่เหมือนกัน
เพราะตาขาวเธอมากกว่าตาดำนะคะแล้วใต้ตาเธอก็ช้ำนะคะก็ชอบเรื่องเพศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วก็โหนกคิ้วโหนกคิ้วตรงนี้ก็สูงก็เธอก็ชอบเรื่องเพศ
ยังไงก็ตามเนี่ยที่เธอทำอะไรฆาตกรรมไปทั้งหมดก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องเพศเป็นส่วนใหญ่
อาจารย์จุธามาศก็เอาชื่อนามสกุลของนายสมคิตมาบวกเลขตามหลักโหราศาสตร์นะคะ
เฉพาะชื่อนะคะนายสมคิดชื่อเนี่ยรวมเลขแล้วได้เลขยี่สิบเอ็ดคือพระศุกร์เป็นคนมีเสน่ห์อ่อนนอกแข็งใน
แล้วถ้าเอาชื่อกับนามสกุลมาบวกกันได้เลขห้าสิบสองเป็นคู่ธาตุดินชีวิตหักมุมง่ายและมีกรรมเก่า
เชื่อว่าหลายท่านก็ดูโงเห้งตัวเองไปด้วยแล้วล่ะตอนนี้
ตามที่อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้
แบบนี้เป็นแบบนั้นเนี่ยนะก็จะได้ไม่ครบไงใครหน้าตาเป็นแบบนี้แบบที่หมอดูบอกอะ
อาจารย์บอกว่าอีกไม่นานจับได้แน่นะครับแต่จับได้ลักษณะแบบไหนอะไรยังไง
อาจารย์ไม่ได้บอกก็รอดูกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ความคืบหน้าเดี๋ยวตามเพิ่มเติมไทยรัฐเจาะประเด็นประมาณห้าทุ่มยี่สิบ
แต่ระหว่างนี้ถ้ามีอะไรเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวรายงานให้ท่านทราบแน่นอนนะครับ
ช่วงนี้พักครู่เดียวครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเรื่องนี้

คดีที่พบศพนอนตายอยู่ในบ้านที่นครนายก
แล้วก็มีผู้หญิงสองคนบอกเป็นอาจารย์เนี่ยฮะ
วันนี้เขาว่ายังไงบ้างเขาสารภาพอะไรยังไงบ้างนะครับ
รวมทั้ง ภรรยาของผู้ตายเราก็ไปตามมาเจอนะครับ